คุณผู้ชมฮะก็ต้องประกาศแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันสักหน่อยนะครับ
แล้วท่านไม่ได้รับการฉีดวัคซีนทั้งสองเข็มในทุกกรณีเนี่ยนะครับ
ท่านสามารถที่จะขอรับเงินคืนได้ก่อนจะหมดเขตแล้วนะ
โดยพาดหัวตัวโตไว้เลยว่าเป็นการประกาศครั้งสุดท้าย
เกี่ยวกับขั้นตอนการขอรับเงินคืน

แต่ไม่ได้เข้ารับการฉีดวัคซีนทั้งสองเข็มในทุกกรณีนะครับ
ขอให้ท่านนำหลักฐานประกอบด้วยหลักฐานการโอนเงิน
เนาบัตรประจำตัวประชาชน
และหลักฐานอื่นที่แสดงสาเหตุของการขอคืนเงิน
มารับเงินคืนด้วยตนเองนะครับ
โดยผู้ที่อยู่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะฮะ

ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา

รับได้จนถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม
ในเวลาทำการ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงเย็นนะครับ
สำนักงามราชวิทยาลัยจุฬาพรอาคารบริหารสอง
รับด้วยตนเองนะต้องย้ำไว้แบบนี้นะครับ
หากบุคคลใดไม่มารับเงินคืน

เพื่อแสดงตัวและยืนยันการโอนเงิน
จะถือว่านี่คือโอกาสสุดท้ายนี้
และถือว่าท่านยินดีให้นำวัคซีนของท่าน
บริจาคแก่ประชาชนกลุ่มเปราะบาง
ในประชาชนกลุ่มเปราะบาง
ก็ถือว่าท่านได้ทำบุญทำดีไปด้วยนะครับ
ก็เลยแจ้งเตือนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะฮะ

เพราะว่าล่าสุดทางนายกสมาคมโรงพยาบาลเอกชน

ฉีดเข็มสามในเดือนตุลาคมนี้